เราไปดูความเคลื่อนไหวนะครับของทีมตราดกันบ้างดีกว่าครับ
หลังจากที่มีเรื่องของการตัดสินที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินนะครับ
แล้วสโมสรยืนยันว่าจะไม่ทำเรื่องประท้วงไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอล

แต่ว่าสโมสรนั้นก็จะต้องโดนปรับนะครับ
ในเรื่องของการไปปิดล้อมผู้ตัดสินครับ
คือมันก็มีเหตุการณ์วุ่นวายซึ่งอันนี้เราก็พอเข้าใจได้นะครับ
คือไม่พอใจการตัดสินของกรรมการก็ทำไปแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องโดนตามกฎนะครับ

เดี๋ยวทางสมาคมก็คงจะมีบทลงโทษออกมานะครับ
หรือคำชี้แจงว่าสุดท้ายแล้วในจังหวะนี้ทางสมาคมมองอย่างไรกับการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ
ส่วนเรื่องของ โทษเนี่ยนะครับ
มันมีหลายกรณีเหมือนกันสำหรับทางตราดนะครับ
ที่เข้าข่ายความผิด ตามระเบียบของการแข่งขันนะครับ
ที่ สามจุดแปด ก็จะถูกปรับเงินตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ส่วนกรณีที่ไป ปิดล้อมพุทธศิลป์นั้นนะครับ
รวมถึงล้อมกรอบเนี่ยนะครับรวมถึงมีการทุบ รถบัสของทีมบุรีรัมย์นะครับ
ก็เข้าข่ายความผิดข้อที่ สี่จุดเจ็ด อาจจะถูกปรับเงินตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาท
หลังจากเป็นแก่นนำในการเรียกให้เพื่อนร่วมทีมในวอคเอาท์นะครับ
ซึ่งเข้าข่ายความผิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ทำให้เกมเนี่ยหยุดลงชั่วขณะ
แล้วก็อาจถูกปรับเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาท และทีมต้องถูกลงโทษปรับตามด้วย
ซึ่งหากรวมโทษกันแล้วเนี่ยก็กลมเนี่ยตีไปประมาณแสนสี่นะครับ
สำหรับบทลงโทษทั้งหมดทุกกรณีครับ ก็จะถูกนำเรื่องนี้ทั้งหมดครับ
เข้าที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ ส่วนหลังเกมที่การท่าเรือเปิดบ้าน
เอาชนะเมืองทอง สองศูนย์ ก็ยังคงใช้มาตรการในการห้ามแฟนบอลทีมเยือนเข้าสนาม
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับ
ประธานสโมสรการท่าเรือก็ออกมาบอกว่าขอแสดงความนับถือในน้ำใจนักกีฬาของแฟนเมืองทองเสมอมา
ซึ่งหลังเกมก็มีการพูดคุยกับผู้บริหารเมืองทองว่าปีหน้าจะหาแนวทางเพื่อให้แฟนบอลทั้งสองสโมสรสามารถตามไปเชียร์ทีมรักในเกมเยือนได้อีกครั้ง
และเข้าใจนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างอยากจะเชียร์เพราะว่ารักทีมของตัวเองเหมือนกันครับ